สวัสดีครับท่านผู้ชมครับจากนี้ไปเหลือเวลาอีกสามสิบห้าวันเท่านั้น
จะถึงวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมวันเลือกตั้ง
แต่บรรยากาศทางการเมืองตอนนี้ มันคล้ายๆบรรยากาศ ฝุ่นพิษคลุมเมืองครับ
คือยังยังขมุกขมัว แล้วก็ไม่ชัดเจนเท่าที่มันควรจะเป็น
ถึงขนาดว่าบางคนยังจับมือถามกันเลยว่ามันจะมีการเลือกตั้งไหมเนี่ย
เออแปลกไหมล่ะครับ เหลือเวลาอีกสามสิบห้าวันยังมีคำถามนี้
ถามว่าถามว่าทำไมต้องถามอย่างนี้เขาบอกไม่รู้
บรรยากาศมันแปลก บรรยากาศมันไม่นิ่ง
ไม่ใช่บรรยากาศที่จะเดินไปสู่โหมดเลือกตั้ง อย่างเต็มที่
แล้ว ถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้น เขาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่า
มันมีข่าวลือ แล้วบรรยากาศที่ว่านี้ก็นำไปสู่ข่าวลือ
สัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหมครับลือกันถึงขั้นว่า
จะมีการปฏิวัติซ้อน และจะไม่มีการเลือกตั้ง
มันเป็นไปได้ยังไงครับเหลือเวลาอีกสามสิบห้าวัน
แล้วลือกันถึงขนาดว่า มีคำสั่งปลดผู้นำสามเหล่าทัพ
แล้วก็มีราชกิจจานุเบกษาปลอมด้วย มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ทำกันถึงขนาดนั้น ฉะนั้นมาจนถึงวันนี้ถามต่อว่า
แล้วอะไรที่มันเป็นสาเหตุให้มันเกิดข่าวลือ แล้วอะไรจะเป็นสาเหตุที่จะทำให้บอกว่า
อาจจะมีการล้มกระดานการเลือกตั้ง พอไปดูคำตอบ
มีคนตอบว่าเพราะไปดูโพลหลายสำนัก ไม่ว่าสำนักไหนก็ตามแต่
ดูแล้วเนี่ย พรรคเพื่อไทย ยังมีคะแนนนำมาโดยเฉพาะในภาคอีสาน
พรรคพลังประชารัฐ ไม่ได้มีสสเท่าที่ควรจะเป็น
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้จะเป็นยังไงล่ะครับ
ถ้าพักพลังประชารัฐได้สอสอไม่เท่าที่ควรจะเป็น
การรวมกันเพื่อตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากมีปัญหาครับ
ตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยให้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบหกคน
แล้วไปบวกสองร้อยห้าสิบเป็นสามร้อยห้าสิบกว่าคน
อยู่ไม่ได้ ยังไงก็ต้องเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก
คือมีสอสอเกินครึ่งถึงจะเป็นรัฐบาลได้
แต่ถ้าโพลออกมาแต่ละสำนักเป็นอย่างนี้ ก็
ก็เลยกลายเป็นข่าวลือว่าจะมีการล้มกระดานการเลือกตั้ง
อันนี้ก็เรื่องหนึ่ง แล้วไหนจะเจอบรรยากาศสภาวะ
ไทยรักษาชาติทศช แล้ว เท่านั้นยังไม่พอ
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เขาก็ไปร้องให้ยุบพรรค พลังประชารัฐ
เนื่องมาจากว่ามาเชิญพลเอกประยุทธ์
เป็นนายกรัฐมนตรีและเขาก็อ้างกฎหมายเรื่องนั้น
เรื่องนี้อ้างบทบัญญัติตรงนั้นตรงนี้
แล้วก็บอกว่า ควรจะยื่นสารรัฐมนูล
ให้ยุบพักพลังประชารัฐในบริบทเดียวกันกับที่
กรกตยื่นสารรัฐมนูล ให้ยุบ พรรคทสช.
ฉะนั้นแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องที่เป็นบรรยากาศออกมาเนี่ย
แล้วแต่มันทำนำไปสู่ความหวั่นไหวทั้งนั้นแหละครับ
อย่าลืมนะครับพลเอกประยุทธ์พูดมาตลอด
พูดไว้นานแล้ว ว่า ถ้า ถ้าตีกัน
และเกิดความวุ่นวาย ก็ไม่มีการเลือกตั้ง
สถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันจะนำไปสู่ความวุ่นวายหรือเปล่า
ไม่รู้แต่ว่าดูแล้วน่าเป็นห่วง
ฉะนั้นนี่คือความหวั่นไหวที่ทำให้นักการเมือง
เขาไม่นิ่ง ตอนนี้ได้ยินว่าบางพัก
บางพักค่อยประหยัดอดออมเรื่องกระสุนดินดำแล้ว
เพราะไม่แน่ใจว่าจ่ายไปจ่ายไปเกี่ยวกับการเลือกตั้ง
สุดท้ายจะเป็นยังไงการเลือกตั้งเมื่อปีห้าเจ็ด
ยังเป็นภาพหลอนอยู่นะครับ เพราะว่าเลือกตั้งแล้วก็ประกาศเป็นโมคะ
แต่ละพักการเมืองหมดไปเยอะครับ ลงทุนไปกับการเลือกตั้ง
พอประกาศไปเป็นโมคะหายวับไปเลยครับ ไปลงทุนทำร้านอาหาร
ไปลงทุนทำอย่างอื่นเจ๊งแค่ไหนก็ยังมีเหลือโต๊ะ
เหลือเก้าอี้เหลือแอร์ แต่ว่าลงทุนทางการเมืองไม่เหลืออะไรเลยนะครับ
ฉะนั้นนี่เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าจากนี้ไป
ระยะเวลาสามสิบห้าวัน ต้องสร้างบรรยากาศทางการเมืองให้นิ่ง
เพื่อจะนำไปสู่การเลือกตั้ง ต้อง ต้องไม่ไม่เป็นต้นเหตุ
ให้นำไปสู่การล้มกระดาน และก็จะต้องไม่เป็นจิ้งหรีดให้เขาปั่น
เพื่อให้นำไปสู่ความวุ่นวายไม่ว่าฝ่ายไหนก็ตามเถอะครับ
อย่าตกเป็นเครื่องมือเขา มิฉะนั้นแล้วจะวุ่นวายกันอีกรอบหนึ่ง
แล้วคราวนี้นะครับ ถ้า ไม่มีการเลือกตั้ง
หรือล้มการเลือกตั้ง หรือทำให้การเลือกตั้งเป็นโมคะ
ประเทศไทยจะบอบช้ำไปมากกว่า มากกว่าคราวที่แล้ว
เพราะว่าตอนนี้สภาวะเศรษฐกิจก็ยังไม่ฟื้นไข้ อะไรต่ออะไรก็ยังขมุกขมัวอยู่
แล้วถ้ากลับไปสู่บรรยากาศนั้นอีกทีหนึ่ง เศรษฐกิจแย่แน่
การทำมาหากินมีปัญหาแน่ ตอนนี้ที่จะต้องทำได้ก็คือว่า
เมื่อเรือโครงทุกคนต้องนั่งนิ่งอยู่กับที่ อย่ากระโดดไปกระโดดมา
เรือจะยิ่งโครงหนักเข้าไปอีก สถานการณ์ก่อนการเลือกตั้งช่วงนี้
มีความรู้สึกว่าไม่มั่นคง มีความรู้สึกว่าไม่มั่นคง
ไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้น นี่ก็คือสิ่งที่ผมคิดว่า
คนที่อยู่ในแวดวงนี้ทุกฝ่าย ควรจะสร้างความมั่นใจว่า
การเลือกตั้งจากนี้ไปเกิดขึ้นแน่ ไม่เป็นโมคะ ไม่ล้มกระดาน
ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องเป็นอย่างนั้น ทุกอย่างควบคุมสถานการณ์ได้
ทุกอย่างต้องนิ่งแล้วตัวผู้เล่นฝ่ายนักการเมืองเองก็
ก็ต้องทำตัวอย่ามีปัญหาครับ เพราะว่าดูแล้วเนี่ย
ถ้าสมมุติว่าออกมากันลักษณะ ลักษณะที่ว่าถูกใช้
แล้วก็สั่งการให้ทำโน่นทำนี่ แล้วสุดท้ายก็นำไปสู่จุดนั้น
บ้านเมืองก็จะกลับไปติดลมอย่างเดิมอีกทีนึง
แกนนำทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะด้วยเจตนาดีหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ
ขอให้ดู ผลสุดท้าย ของการนำความขัดแย้งมาสู่ท้องถนน
สารอาญาตัดสิน เมื่อวันสองวันที่ผ่านมา
เรื่องของแกนนำพันธมิตรหกคนนั่นก็ชัดเจน ก่อนหน้านั้นแกนนำนปช.
ก็ติดคุกติดตารางกันมาแล้วตั้งไม่รู้กี่คนและบางคนก็ติดหลายรอบด้วย
ทั้งหมดเนี่ยเป็นผลพวงจากการนำความขัดแย้งมาสู่ท้องถนนทั้งนั้น
จะอ้างถึงความเจตนาดีต่อชาติบ้านเมืองยังไงแต่ว่าสุดท้ายติดคุกเหมือนกัน
อันนี้ก็ก็จะดูเป็นอุทาหรณ์ไว้ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องตอบคำถาม
แฟนรายการขีดเส้นใต้การเมืองหน่อย ถามมาจากคนที่กำลังจะเป็นแม่
เขาถามว่าได้เห็นนโยบายต่างเกี่ยวกับ พักการเมืองที่นำเสนอ
เออเริ่มต้นด้วยพักประชาธิปัตย์เกิดปั๊บ รับเงินแสน
และก็อธิบายให้ฟังว่าเด็กที่คลอดออกมาจะได้เงินแสนนั้นเนี่ย
จะได้รับเงินและสวัสดิการเป็นเงินหนึ่งแสนบาทในช่วงเวลาไหนบ้าง
เอาถัดมาไม่กี่วัน ปรากฏว่าพรรคพลังประชารัฐเอามั่งครับ
ข่าวนี้มาเกทับเลยครับ ของพลังประชารัฐนี่ชื่อมารดาประชารัฐ
มารดาประชารัฐเงินที่จะให้กับ แม่ที่คลอดลูก
หรือเงินที่จะให้กับลูกที่คลอดใหม่เนี่ย ให้มากกว่าของประชาธิปัตย์อีกนะครับ
คนที่กำลังจะเป็นแม่ลายนี้ถามว่าเราควรจะเชื่อนโยบายแบบนี้ไหม
ว่าเขาจะทำได้ไหมเขาจะทำจริงไหม ไม่ตอบหรอกครับว่าทำได้หรือทำไม่ได้
แต่อยากจะบอกว่าถ้าทำอย่างที่ว่าต้องใช้งบประมาณ
หนึ่งแสนล้านต่อปีนะครับ คำถามก็คือว่า จะเอาเงินมาจากไหน
แล้วไหนจะสวัสดิการเรื่องเบี้ยผู้สูงอายุก็จะเพิ่มขึ้น
ค่าแรงขั้นต่ำก็หาเสียงว่าจะเพิ่มขึ้นทั้งหมดนี้เป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นทั้งนั้น
แต่ต้องตอบให้ได้ว่าจะเอาเงินมาจากไหน ผมเคยถามคำถามนี้ กับพรรคการเมืองในอดีต
เขาก็จะตอบเป็นสูตรเลยครับว่า ถ้าเขาบริหารประเทศดี
เศรษฐกิจดีเขาก็หาเงินรายได้เข้ารัฐได้
เขาจะมีศักยภาพในการเก็บภาษีไม่ว่าภาษีสัมภากรภาษีสัมภาษามิตร
ภาษีศูนยากากรหรือรายได้อื่นก็จะเพิ่มขึ้น
และเมื่อเศรษฐกิจดี ทำบ้านเมืองให้ดี มีรายได้มากขึ้น
การค้าการขายดีขึ้นเก็บภาษีได้มากขึ้น
เขาก็เอามาใช้จ่ายในนโยบายประชานิยมอย่างนี้ได้
นี่เป็นคำตอบของฝ่ายการเมืองก็นะครับลองคิดดูว่าใช่หรือไม่ใช่ยังไง
และนี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของวันนี้ครับ
เวลาที่สุดท้าย